ถ้าเกิดว่าไปทานปลาแล้วก็กล้างปลาติดคอจะทำอย่างไร

ข้าวปั้นก้อนโตข้าวเหนียวข้าวสวยก็ตามที
กลืนมาทั้งก้อนเพื่อให้มันไปลากก้างนั้นลงไป

หรือว่าเอาเท้าแมวไปเคลียร์คอแล้วมันก็จะลงไป

แต่เขาบอกว่าอันนี้มันน่าจะจบทุกความเชื่อแหละ

ดมยาสลบส่องกล้องแล้วต้องให้คุณหมอขี้มันออกมาจากคอ

เป็นพันค่าหมอเอาจริง

มีเฟซบุ๊คชื่อว่าดี้เนี่ยนะฮะ

คือแม่เขาไปทานปลากระพงนึ่งมะนาว
แล้วก็เอ๊ะมันกล้างปลามันติดคอเนอะทำยังไงดี
แล้วก็ตามความเชื่อแล้วก็ที่เคยทำกันมา

ก็เลยรีบพาคุณแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาล

กลืนข้าวลงไปยิ่งทำให้กล้างมันติดลงไป
แล้วก็ไปอยู่ในทอนซินข้างล่างลึกไปอีกลึกไปอีกลึกไปในคออีก
ทำยังไงไม่ได้ล่ะสุดท้ายต้องดมยาสลบครับ
แล้วก็ต้องส่องกล้องเพื่อคีบกล้างปลาออกมานะฮะ

บอกว่าเคยทำเหมือนกันเคยลองกินทั้งข้าวสวยข้าวเหนียว
สุดท้ายนะเอาเท้าแมวไปรูปคอ อมเท้าแมว
เคยอมเท้าแมวก็แล้วนะ เดี๋ยวมันมีความเชื่อเรื่องอมเท้าแมวด้วยเหรอ?
มีคนอมเท้าแมวด้วยก็คือเอารูปแล้วมันไม่ออก
ก็อมเท้าแมวมาซะเลยมันก็ไม่ออกอยู่ดี
สุดท้ายก็ต้องพากันไปหาหมอผมเพิ่งเคยได้ยินว่าต้องอมเท้าแมว

ขอเสริมข้อมูลนิดนึงเขาบอกว่าถ้ากล้างปลาติดคอแล้วเนี่ย
สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงที่ไม่ควรทำต่อไปนี้คือหนึ่ง
คุณต้องไม่ไอหรือว่าไปเค้นคอไม่ไอแบบเพื่อเค้นให้มันออกมา

อย่านำสิ่งของแห่ลงไปเพื่อไปเขียกล้างออกมาเอง
เพราะว่าสิ่งของนั้นอาจจะหลุดลงคอคุณก็ได้
เลี่ยงการนวดหรือบีบคอที่บริเวณที่มันมีกล้างอยู่ข้างใน
เพราะมันอาจจะอักเสบมากขึ้นและเจ็บกว่าเดิม

เพราะยิ่งนานยิ่งมีติดเชื้อมากขึ้นต้องรีบไปหาคุณหมอ
และสุดท้ายถ้าคอมีอาการบวมหรือเริ่มหายใจไม่ออก
ต้องไปหาคุณหมอทันที

เคยเจอทำแบบเขานี่แหละ